คุณรักอยู่ที่จังหวัดไหนนะฮะอ่า
ปัจจุบันนี้อยู่อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ

สามีอยู่บ้านสกลค่ะตอนนั้นอยู่ด้วยกันสกลสกลนคร
ที่ทำธุรกิจพันล้านครอบครัวกันอยู่ด้วยกันเนี่ยคือจังหวัดสกลนคร

ผมใช้สถานะยังไงตอนนี้คือยังจดทะเบียนสมรสกัน

คบหาอยู่กินกันมากี่ปีฮะ

เศรษฐีพันล้านนี่คือธุรกิจอะไรยังไง
เรามาเริ่มธุรกิจด้วยกันก็คือเป็นธุรกิจอาหารสัตว์ขายทางภาคอีสานค่ะ

ใช้คำว่าเริ่มด้วยกันก็คือ ทำด้วยกันสองคน ใช่ค่ะ

ก็ ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองขึ้นมันก็ทำให้ตัวเขาเปลี่ยนไปค่ะ

เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะอ่านข้อมูลทางฝั่งเขาด้วยนะฮะ
ถ้าผมฟังจากเรื่องราวเนี่ยก็คือ เมื่อสิบปีที่แล้ว ทั้งคู่ก็คือคุณลักษณ์แล้วก็สามีเนี่ย
ต่างก็เป็น แม่เลี้ยงเดี่ยว

แล้วก็มาเจอกันจดทะเบียนสมรสอยู่กินด้วยกันทำธุรกิจด้วยกัน
จนแบบโอ้โหเป็นพันล้านใหญ่โตขนาดนั้น
แล้วมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย
ณปัจจุบันนี้ คุณลักษณ์สิ่งที่ต้องการที่ออกมาทั้งไปขอความช่วยเหลือจากทางเป็นหนึ่ง
เราก็เป็นสมาชิกอยู่แล้วมาขอความช่วยเหลือร้องเรียนขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนเนี่ยณขณะนี้คือต้องการอะไรฮะ อยากได้ความยุติธรรมค่ะ อยากได้ในส่วนที่เราสมควรจะได้ ค่ะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจต่างๆนานาแล้วก็ทรัพย์สิน
ที่สร้างร่วมกันมาค่ะ อืม ความยุติธรรมก็คือเรื่องของทางคดี ที่ถูกทำร้ายร่างกาย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องทรัพย์สินค่ะที่เราสมควรจะได้ ค่ะ ถ้าจะเลิกกัน ทรัพย์สินมันก็ ควรจะแบ่งกันคนละครึ่ง
เพราะสร้างด้วยกันมา อะเอาเรื่องราวรอยร้าวต่างที่มันเกิดขึ้นก่อนจนฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยอะมันมันเป็นยังไงฮะ ค่ะ
หายออกไปโดยที่ติดต่อไม่ได้ อะปีนี้ค่ะปีนี้เขาบล็อกรักทุกช่องทาง ปีนี้ใช่ไหม ครับ
ทั้งเบอร์ทั้งเฟสทั้งไลน์ทุกอย่างเขาบล็อกทั้งหมด

แล้วก็ทีนี้ช่วงสิงหาเขาเข้าบ้านมาช่วงต้นเดือน

แล้วเขาก็หายออกไปอีกเป็นวันที่ยี่สิบสิงหาที่เขาหายออกจากบ้านไป
แล้วก็หายไปยาวติดต่อไม่ได้บล็อกทุกช่องทางเหมือนกันค่ะ
แล้วก็เขาก็เข้าบ้านมาอีกทีหนึ่งก็คือวันที่สองกันยาคือเป็นวันที่เกิดเหตุ

ก็วันนั้นเขาที่แรกเขาเอาเขาเอารถมัสแตงออกไปแล้วเขาก็ถอยถอยรถมัสแตงเข้ามาเก็บ

ทีนี้ระหว่างนั้นเขาก็ไม่ได้ดับเครื่องรถตู้ประมาณว่าขนของจากรถมาแซง
เอาขึ้นรถตู้เพื่อที่จะออกไปโดยที่จะไม่เคลียร์กับรัฐ
รักก็เลยเข้าไปคุยกับเขาถามเขาดีว่าพี่พี่หายไปไหนมาทำไมติดต่อไม่ได้
คุยไม่เคลียร์อะไรกับรักเลยเหรอแล้วเขาก็ตะโกนด่ามาว่ารักว่าคือกูไม่อยากอยู่กับมึงกูเกลียดมึงกูเบื่อมึงทำไมมึงไม่ออกจากบ้านกูไป
ทำไมมึงไม่ตายตายกับพ่อกับแม่มึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
รักก็เลยมาพีคตรงที่เขาไล่ให้รักไปตายกับพ่อกับแม่รักนี่แหละค่ะ
แล้วก็เลยเอาตุ๊กตาหินนะคะที่โรงรถทุบกระจกรถมาสแตงเขากระจกหน้าแล้วก็กระจกหลัง
ตรงนั้นมันก็เลยทำให้เขาโมโหเขาก็เลยเดินมาต่อยรักค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ